แห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวนะคะคุณครูจับน้องเป็นเด็กผู้หญิงป๒
โกนหัวเอาแบตเตอเลี่ยนไถคือไม่เหลือผมเลยเนี่ยนะคะ
ให้เหตุผลว่าน้องเนี่ยเป็นเห่าแต่ช่วงที่ทำเนี่ยที่โกนหัวน้องเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีการปรึกษาผู้ปกครองเลยและตอนนี้สภาพจิตใจน้องย่ำแย่
ไม่กล้าไปโรงเรียนกลัวเด็กผู้หญิงอะ
เนี่ยแล้วก็มีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นะคะโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยนะคะ
บอกว่าลูกสาวถูกโกนผมเห็นแล้วน้ำตาจะไหล
ลูกสาวนะไม่ใช่ลูกชายทำอะไรไม่ถามพ่อกับแม่เด็กก่อน
คุณทำเพื่ออะไรหมายถึงถามครูเนี่ยนะคะ
คุณทำเพื่ออะไรคุณต้องการอะไรแล้วก็ถ่ายภาพของลูกสาว
นี่ค่ะน้องไม่เหลือผมแบบนี้เลยนะ

แต่น้องเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายแต่ที่หัวเกลียน
คุณครูในโรงเรียนเห็นน้องเป็นเห่าจับน้องกลหัว
ไม่ถามพ่อแม่ตายายน้องเลยครูมีสิทธิ์ทำแบบนี้เหรอ

นะก็ตั้งคำถามไว้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คนเขาเห็นแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าครูไม่ควรทำแบบนี้กับนักเรียนนะ
คือไม่งั้นก็คือต้องปรึกษาผู้ปกครองก่อนแหละ
ถามว่าถามก่อนคุยกันก่อนว่าจะทำแบบไหนเนี่ยนะคะ
อันนี้ถือว่ารุนแรงเกินไปเพราะเด็กอาจจะถูกเพื่อนล้อได้
ขณะที่บางส่วนแนะนำให้ผู้ปกครองฟ้องร้องไปเลย
เอาทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ
ไปพบกับคุณแม่ก่อนคุณแม่อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
คุณแม่ชื่อว่านางสาวธัญพิชชากุณาอายุสามสิบเอ็ดปี

น้องเอ๋ยที่ถูกโกนหัวเนี่ยอายุแปดขวบคนเล็กเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบนะคะ
น้องเอ๋ยอยู่กับตายายที่พยาวเรียนอยู่ป.
สองตอนนี้อยู่ที่ตำบลบ้านขุนควรอำเภอปง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ค่ะ
เอ๋ยเล่าให้ฟังบอกว่าคุณครูเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีค่ะ
บอกว่าน้องเป็นเห่าต้องตัดผมนะ
หลังจากนั้นใช้แบตเตอเลี่ยนไถผมน้องออกหมดทั้งหัวเลย
ทำให้น้องอับอาย
คืออยู่ในโรงเรียนอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปกินข้าว
ไม่กล้าออกมาจากห้องเรียนเลยก็อยู่ในนั้นแหละทั้งวัน
จนถึงช่วงเย็นตายายมารับที่โรงเรียน
ตายายตกใจมากค่ะตอนเช้ามีผมมา

ก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้คุณแม่ดูเอาฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
เห็นครั้งแรกก็ช็อกอะค่ะตอนแรกคุณแม่เขาโทรมา
ก็ไม่คิดว่าจะตัดสั้นขนาดนี้ไง

พอเห็นแม่เขาส่งรูปมาก็ตกใจค่ะ

เขาบอกว่าตัดหนูทำไมหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ใช่ผู้ชาย
แล้ววันจันทร์เนี่ยเด็กน้องจะไปโรงเรียนหรือเปล่าครับ?
อันต้องถามความรู้สึกน้องก่อนนะคะ
เพราะตอนนี้เขาก็ไม่กล้าออกไปไหน
เขาก็อายเหมือนกัน
หลังจากเรื่องนี้นะคะคุณแม่ก็ปรึกษากับครอบครัว
หารือกันแล้วแล้วก็จะเดินทางไปที่โรงเรียน
สอบถามว่าคุณครูคุณครูทำไปเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องย่ำแย่มาก
ว่าน้องเอ๋ยจะกล้าไปโรงเรียนหรือเปล่าต้องขอถามก่อน

คืออาจารย์เป็นผู้ชายบางทีไม่เข้าใจจิตใจผู้หญิงนะ
คือผู้ชายโกนหัวมันเป็นเรื่องง่ายแล้วผมเขาก็สั้น
เดียวเขาก็ยาวผู้หญิงโดนโกนหัวโดยไม่สมัครใจ
นี่คือแบบ จริงๆควรจะให้ผู้ปกครองเนี่ยไปดูแลก่อน
ไปบอกดูแลหน่อยไหมว่าจะรักษายังไง
ก็ไม่จำเป็นต้องโกนนะ มันรักษาได้นะ รักษาได้รักษาได้อะคุณ